แม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดภาคใต้ยังคงน่าเป็นห่วง
แต่ว่าสินค้าอุปโภคบริโภคก็ไม่น่าที่จะเผชิญกับภาวะขาดแคลน
ว่ายังสามารถที่จะส่งสินค้าไปในพื้นที่ได้
แล้วก็จะไม่ขึ้นราคาสินค้าด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ผู้ประกอบการค้าปลีกยืนยันว่า
สินค้าอุปโภคบริโภคยังสามารถส่งตรง
ถึงมือผู้บริโภคในพื้นที่น้ำท่วมภาคใต้ได้
แม้ว่าจะมีบางสาขาได้รับผลกระทบ
ในจังหวัดนครศรีธรรมราชและสุราธานี
ประมาณ สี่ถึงห้า สาขา
แต่ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายมากนัก

ทยอยเปิดให้บริการตามปกติ

ตั้งแต่ชุมพรจนถึงนราธิวาส

ตั้งอยู่ในอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
รองรับทั้งหมดกว่า สามร้อย สาขา
และไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ
ปกติแล้วเนี่ยเรามีสต็อกสินค้าไว้ที่ศูนย์กระจายสินค้าเนี่ย

ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์ถึง สี่ สัปดาห์อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงน้ำท่วมประมาณ สิบ วัน

เราก็ยังสามารถมีสินค้าที่อยู่ในโกดังสินค้าของเราเนี่ย

จากกรุงเทพหรือว่าของภาคกลางลงไปเนี่ย

เพราะอย่างที่เราทราบถนนบางช่วงอาจจะไม่ดี
สำหรับสินค้าสดที่ต้องจัดส่งจากภาคกลางไปยังภาคใต้
ยังคงใช้รถขนส่งผ่านถนนเส้นหลักในการขนส่งสินค้า
แต่อาจจะล่าช้ากว่า หนึ่งถึงสอง วัน
เนื่องจากช่วงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจบคิริขันธ์
ไม่สามารถทำความเร็วได้ค่ะ
เนื่องจากศูนย์กระจายสินค้าทั้งสามแห่งตั้งอยู่ในภาคกลางทั้งหมด
แต่ว่าสาขาในพื้นที่กว่า สี่สิบ สาขาไม่ได้รับผลกระทบ
สินค้าส่วนใหญ่นะคะเราจะเน้นมากๆก็เรื่องสินค้าสดเนี่ยนะคะ
แล้วก็ของที่ประชาชนต้องต้องรับประทานทุกวัน

ก็ให้ความสำคัญรองลงมา
ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณวันหนึ่งอะค่ะ
วันหนึ่งวันกว่าที่ของจะส่งช้าลง

เป็นสื่อกลางช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ด้วย
ร่วมมือนะคะกับคือประชาชนที่ใจบุญนะคะ
มาเหมือนเรามีกล่องรับบริจาคค่ะก็
เราก็มาแพ็คของนะคะเงินที่บริจาค
จัดทำเป็นถุงยางชีพ แล้วก็ส่งให้ประชาชนที่เดือดร้อนนะคะ
นอกจากนั้นเราก็ยังมีทำโครงการร่วมกับอย่างทุนเจค่ะ

เราจัดมุมพักผ่อนให้กับประชาชนทั่วไป
เราเปิดห้องน้ำในร้านให้ประชาชนได้มาใช้

กับทีมงานของเราเองก็ยังทำอาหารมาเลี้ยง

ไปแจกข้าวของที่จำเป็นให้กับชุมชนในใกล้เคียงอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็ล่าสุดนี้เราก็เปิดจุดแคชเชียร์ของเรา
ทุกๆสาขาทั่วประเทศทุกๆแคชเชียร์นะคะ
รับเป็นศูนย์รับเงินรับบริจาคจากประชาชน

แม้ว่าความต้องการในสินค้าบางประเภทจะสูงขึ้น
และยืนยันว่าจะไม่ขึ้นราคาสินค้า
แม้ว่าช่วงนี้ต้นทุนในการขนส่งจะเพิ่มขึ้น
เคมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน